ทุกผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ
มีเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยม
เพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยจะไป

ใช้มีดพระจามใส่ศีรษะเขานะครับ
คือแผลเนี่ยลึกถึงกระโหลกอะ
ต้องขออนุญาตทำภาพที่สีเทาเนี่ยคือเลือดทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ครับซอยบางสะพานสามสิบหก
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ตายชื่อว่านางสะอื้นช่วยทองอายุห้าสิบสามนะครับเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านนะฮะ
บาดแผลก็คือถูกฟันด้วยของมีคมคาดว่าเป็นมีดพระ
แผลเนี่ยถูกฟันเข้ากลางศีรษะมาถึงท้ายทอยนะครับ
แล้วก็ลึกลงไปจนเห็นกระโหลกนะฮะคือเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยอะ
สามีอายุห้าสิบสองนะครับชื่อนายจรัส มาเห็นศพคนแรกนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้าเขาก็ขับรถออกจากบ้านไปซื้อดินกับทรายที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
จะเอามาทำสวนภรรยาอยู่บ้านคนเดียวนะฮะอยู่บ้านเพียงลำพัง
สาเหตุที่ถูกทำร้ายถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
สามีบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจริงจะเป็นเพราะอะไรนะ
เพราะปกติภรรยาก็เป็นคนดีเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน
ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครแต่จะชอบใส่สร้อยข้อมือทองคำกับสร้อยคอทองคำ
สองอย่างรวมกันเนี่ยน้ำหนักหกบาท แต่ขณะเกิดเหตุไม่ได้ใส่
เพราะว่าเก็บไว้ในบ้านค่ะนะฮะเดี๋ยวฟังสามีก่อนนะครับ
บาทในผืนก็เงียบไปนั้นนะครับแต่บอกมันไม่จ่ายก็ไม่จ่าย
ช่วงเช้าผู้ตายคือนางสะอื้นอยู่บ้านคนเดียวนะครับเดินเข้ามาคงใช้มีดพระ
ขู่ให้ผู้ตายเอาทองคำมาให้อาจจะเคยรู้ว่าผู้ตายเนี่ยใส่ทองเยอะ
ค่ะนะฮะอ่าขู่ให้เอาทองมาให้แต่ผู้ตายตอนนั้นไม่ได้ใส่นะครับ
แล้วก็เก็บไว้ในบ้านผู้ตายก็ไม่ยอมบอกว่าเก็บไว้ที่ไหน
ไม่ยอมเอาทองมาให้ก็คงจะมีการ ต่อสู้นะครับ
ถกเถียงกันนะครับคนร้ายคงโมโหแล้วใช้มีดฟันเข้าไปที่ศีรษะของผู้ตาย
จนเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านแล้วก็หลบหนีไปโดยที่ไม่ได้อะไรไป
นะฮะพันธุ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายแล้วนะครับ
เชื่อว่าคงจะเป็นวัยรุ่นขี้ยาในหมู่บ้าน ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตายอยู่แล้วแหละ
เพราะว่ามาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป้าประสงค์คือจะต้องมาเอาทรัพย์สินสำคัญ
อย่างที่สามีของผู้ตายบอก ถ้าคนที่รู้จักจะรู้ว่า
ภรรยาของเขาใส่สร้อยคอทองคำแล้วก็ข้อมือน้ำหนักรวมเนี่ยหกบาท
ค่ะเนื่องจากหลังฆ่าแล้วหนีไปเนี่ย
ก็ไม่ได้ลื้อค้นแล้วก็เอาทรัพย์สินอย่างอื่นไปเลย นี่นะฮะ โอ้โห ค่ะ